ซึ่งวัดที่หมอไก่พามานี้นะคะอยู่ติดริมคลองดำเนินสะดวกเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือวัดหลักศรีราชสโมสรนั่นเองค่ะ
พิกัดเฮงแรกเมื่อมาถึงวัดนี้นะคะ ก็ต้องมากราบขอพรหลวงพ่อโตค่ะ
ซึ่งหลวงพ่อโตนะคะถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำย่านนี้และประจำวัดนี้เลยนะคะ
ส่วนในเรื่องของประวัติค่ะต้องถามจากท่านเจ้าอาวาสนะคะนมัสการค่ะพระคุณเจ้าค่ะ
พระโตเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินแดงหรือว่าหินทราย
เป็นพระพุทธรูปสมัยอู่ทอง คือแก่จากหินยิ้มอารมณ์ไม่ดีอะไรมาจากไหน
พอมาไหว้หลวงพ่อโตอารมณ์ดีหมดอะก็คือหลวงพ่อจะยิ้มประทานพรให้ตลอด
เดิมหลวงพ่อโตนี่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นวัดร้าง
ทางราชการก็จะนำพื้นที่นะสร้างเป็นที่ว่าการอำเภอ
พระที่อยู่ใกล้ๆเรียกว่าวัดดอนมโนราหลวงพ่อท่านก็เห็นว่าเขาจะใช้ที่แล้ว
หลวงพ่อโตอยู่ริมน้ำไม่มีหลังคาไม่มีอะไร
ท่านก็ไปชะลอองค์หลวงพ่อโตเนี่ยไปที่วัดดอนมโนรา
ต่อมาหลังจากนั้นหลวงพ่อแฟงก็ย้ายมาอยู่ที่วัดหลักสี่นี้
เขาก็อันเชิญเอาแพร่ที่เป็นแพร่ไม้ไผ่
พอไปที่วัดดอนมโนราอัญเชิญหลวงพ่อโตลงแพ
พอหลวงพ่อโตไปประทับลงในแพนะ
น้ำหนักของหลวงพ่อโตนี่แหละก็ทำให้ยุบลงมาเสมอน้ำ
ระหว่างทอมาเนี่ยคนก็เห็นว่าเหมือนกับลอยน้ำมา
แล้วก็มาอยู่ที่นี่เวลาจะไปขายของดำเนิน
พอผ่านหน้าก็ยกมือวักน้ำในคลองเนี่ย
ขึ้นมาในที่ผลไม้สินค้าตัวเอง
ปากก็พูดเจ้าพระคุณขอให้ขายหมด

ความศักดิ์สิทธิ์มาเริ่มปรากฏว่าเวลาใครมาปิดทองก็ตาม
หรือมาขอพรมักจะได้ตามความปรารถนาของตัวเอง
วิหารหลวงพ่อโตหลังเนี้ยก็เป็นหลังที่สี่เหมือนกัน
มาใหม่อยู่ทางนู้นก็เป็นเพลิงเล็ก
หลังที่สองเขาก็เอาแผงมากั้นแดดกั้นฝน
แต่ในคืนนั้นน่ะหลวงพ่อโตไปเข้าฝันเท่าแก่โรงไม้ที่อยู่หลักสามเนี่ย ว่าเอ้ยไปทำศาลให้กูหน่อยเมื่อคืนฟ้าผ่าพังหมดแล้วเช้าเขาก็มาดูพังจริงๆอะไอ้เท่าแก่โรงไม้ก็เลยเอาไม้เขาเนี่ยจ้างช่างมาทำหลังที่ สามเนี่ย ค่ะ อืม
เยอะก็เลยสร้างหลังนี้ขึ้นมาทุกคนจะมาจากที่ใดก็ตามเนี่ยก็จะ
หลวงพ่อโตก่อนเป็นอันดับแรก
นอกจากองค์หลวงพ่อโตแล้วนะคะที่วัดนี้ค่ะ
ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเยอะแยะมากมายให้เราขอพรใช่ไหมคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้เกี่ยวเนื่องกับองค์หลวงพ่อโตทั้งสิ้น
อย่างองค์นี้เรียกว่าหลวงพ่อโตปางคุ้มภัยให้ลาบ
หล่อที่วัดหลักศรีเมื่อปีหกหนึ่งโควิดเข้า
ก็นึกถึงว่าในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเนี่ย
เสด็จไปเจอพระป่วยก็ให้พระอานนท์เนี่ย
นำไปชำระล้างร่างกายให้สะอาดพยาบาลจนหายไข้
พระพุทธเจ้าก็แสดงพระธรรมเทศนาโปรด

จึงเรียกปางนี้ว่าปางคุ้มภัยให้ลาบ
เวลาจะบูชาเขาก็จะเอาดอกดาวเรืองเนี่ยโปรย

เพื่อที่จะเป็นนิมิตหมาย

บ้านเต็มช่องเต็มร้านเต็มรวงมันไม่เป็นกระจุก
นี่คือหลวงพ่อโตปางคุ้มภัยให้ลาภ ค่ะ
อันนี้คือ ด้านบน
เป็นพระบรมสารีริกธาตุ

จำนวนเป็น สี่ห้าสิบ ต้น ช่างแกะสลักจากลำพูน ค่ะ
นี่คือหลวงพ่อโตปางพ้นทุกข์ก็คือสละแล้วปรินิพพาน
ส่วนใหญ่อะค่ะคนที่เขาจะมาขอพรเนี่ย

เวลาใครมีทุกข์เขาก็จะมาเล่าสารทุกข์สุขดิบ
แล้วก็ขอพรให้พ้นจากความทุกข์ที่มีอยู่
เขาจะมีเทียนจุดเทียนใส่แก้วแล้วก็มาวางเรียง

เหมือนก็เป็นแสงสว่างนำทางให้ชีวิตเราได้เจอกับสิ่งดี

นี่คือรอยพระพุทธบาทจำลอง
ถ้าสมมุติว่าเราให้หลวงพ่อโตนอนเนี่ยยืนได้
บาทก็จะประทับนี้เลยพอดี

ทุกคนก็โยนเหรียญเข้าไปบ้าง
ไหว้เจ้าแม่กวนอิมมาหลายที่แล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่เคยเห็นเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นปางนอนเลยค่ะ
องค์นี้เรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมปางเสวยสุข
เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยท่านเรียกว่าโพธิสัตว์กวนอิม

ครั้งหนึ่งก็ไปพบกับผู้หญิงท้องแก่

ไม่ให้ถูกเนื้อต้องตัวกันต้องแปลงเป็นผู้หญิง

ค่ะแล้วส่วนใหญ่คนที่เขามาขอพรจุดนี้ค่ะ

ให้เกิดโภคทรัพย์รับสมบัติอะไรมากมาย

ส่วนใหญ่ของที่นำมาถวายเนี่ยนอกจากเทียนเนี่ย

บริเวณนี้เราเรียกว่า
ลานพระพุทธเจ้าโปรดเศรษฐีทั้งเจ็ด

มีเศรษฐีคู่บารมีพระพุทธเจ้า
ที่สำคัญมีเจ็ดคน อาตมาไปญี่ปุ่นไปเจอพระองค์ใหญ่เขาเออ
คนไทยนี่ก็อีกจำนวนมากมายนะ

ก็เลยคิดว่าเออมาสร้างแต่ว่า
จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกมหายาน

มีพระธรรมวินัยมีระเบียบแผ่แผน

ความสำเร็จเนื่องจากการบำเพ็ญตบะ

หลวงพ่อโตมหายานพระพุทธเจ้าโปรดเศรษฐี
ก็หน้าก็ยังเป็นหลวงพ่อโตอยู่

แปด พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มาไหว้หลวงพ่อโตถึงสององค์ด้วยกันก็ขอให้
คุณผู้ชมทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้
เวรกรรมลืมเลย

ไปย้ำคำถามกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ
ถามไปว่าพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหลักศรีราชสโมสร
จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมีชื่อว่าอะไร

ไอ้ตายเถอะดูเพลินลืมเลย

โอ้โหยังไงดีรีบตอบคำตอบกันเข้ามานะจ๊ะ
ตอบใต้โพสต์เท่านั้นนะตอบมาในอินบ็อกซ์
ไม่ได้รับการคัดเลือกนะคะคุณผู้ชมนะ
ผู้โชคดีจะเป็นใครเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ